รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับ
จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความเชื่อนะครับหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์กับรายการ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใครครับ

ส่วนใหญ่แล้วต้องมีตามมาด้วยนักเลงที่ไหน

วัดหนังนี่ขึ้นชื่อเรื่องเหนียว
แขกรับเชิญเราเนี่ยนะฮะเป็นช่าง

เขาสักอัคระเนี่ยนะ เขาบอกอัคระ อ่าอ่า
สวยงามมากเนื้อหมึกแน่นแน่นและ
ที่สำคัญที่สุดเขาเป็นคนปั้นลูกของแม่นาคพระขนงที่วัด
มหาบุตร แล้วก็ยังไม่หมดนะเขา

ปราบเธอได้ไหมล่ะออกไปหมดหรือยังของเธออะ ฉันต้องเชิญเข้ามาแล้วล่ะ
อาจารย์บุญเทียมซิวใจเอื้อฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับอาจารย์ครับเชิญครับสวัสดีครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับหลายคนจะ

ทองเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ย กี่ บาทเนี่ย เส้นใหญ่ ครับ เส้น ใหญ่ๆ ไง นะฮะต้องบอกว่าอาจารย์เทียมเนี่ยนะครับมีเอ่อเรียกว่าเรื่องราวเนี่ยนะครับมาเล่าให้ฟังเพียบเลยนะครับ
แล้ววันนี้ของที่ตั้งอยู่ข้างหน้านะครับก็เป็นพระฤาษีนะฮะที่ตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็นฝีมือของอาจารย์ทั้งหมดเลยนะครับ
ซึ่งเป็นพระฤษีซึ่งมีใบหน้าเนี่ยนะฮะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ
คือเมื่อหกสิบสองปีที่แล้วนะครับใบหน้าแบบไหนครับทุกวันนี้ก็ยังเป็นใบหน้าเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับ
ฤษีที่แบบว่าอาจารย์ปั้นนี่หน้าเหมือนเหมือนอาจารย์ทุกองค์เลยเหมือนกัน

คือผมทุกตนนี้เลยนะครับพูดได้อย่างเต็มปากและกล้า ท้าทาย ว่า
ตอนนี้ผมเพิ่งขึ้นเมื่อวันซืนนี้เองครับ
คือนี่ตอนนี้ผมยังไม่ระบายสี
มีคนสั่งทุกคนครับ

มีเจ้าของหมดแล้ว ครับแล้ว องค์ไหนที่จะให้ผมกับมดดำฮะ
ก็มันหมดแล้วสิครับเนี่ย นั่นไง
จะรอรอเจ้าของ ส่วนเนี่ย กุมารตัวนี้
ไหนให้ มดดำอันไหนให้กัญชัยครับเนี่ยหายหมด

ไปร่ำเรียนแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะอาจารย์ครับตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
เราไม่มีตังค์จะกินนมเนี่ยเราเด็กที่บ้านยากจน
หวังอยากจะได้สตังค์สักสิบตังค์ยี่สิบตังค์อยู่กับแก
คลุกอย่างนี้แล้วแกก็สอนลิเกด้วย

ครอบไปแล้วพอตก คืนนั้นเราก็เริ่ม เออเป็นไข้ ขึ้นไข้ขึ้น แล้วก็เป็นอย่างนั้นพอเช้าก็หาย เป็นไง ไข้ขึ้น ครับแล้วยังไงต่อฮะ

พอเขารู้เข้าอย่างนี้เขาก็ไปบอกอาจารย์ผม
ไปบอกอาจารย์เลย อาจารย์ชื่ออะไรขอโทษนะ ไปบอกอาจารย์เลย

พอบอกอาจารย์อาจารย์ผมเขาก็มาดู
พอเขามาดูเขาเห็นเข้าเขาบอกเดี๋ยววันพฤหัส
ให้ไปซื้อขันสมัยก่อนนี้ขันลูมิเนียมันจะไม่มีรวดลายนะครับ
มันจะเรียบเป็นขันเรียบแล้วซื้อภาชนะขาวหนึ่งผืน
ทูบห้าเทียนห้าดอกไม้ห้าเงินหกสลึง
ให้มาขึ้นครูขึ้นขันห้า
ครอบครูเลย รับขันห้า ครอบครู
ให้ไปรับกับแก แล้วแกก็จับมือผมเนี่ย
ไปวนที่ลูกตานี่สอนการเบิกเนตรอะไรที่
สอนให้เสร็จ การเบิกเนตรครับ การเบิกเนธ
พอสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็บอกว่า
ถ้าอยากจะทำอนุญาตให้ทำได้ต่อไป

เหมือนกับเราจะทำอะไรต้องมีการไหว้ครูครอบครูกันก่อน แต่ตอนนั้นที่ ใช่ครับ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

ตัวนางพญาก็ตัวเดียวนะไข้กินนะครับ กัดนี่ไข้กิน กัด ทำไม อะ ทำไม ไข้กินทำไมอะ กัดเหรอ
ครับคือเราไม่ทำร้ายเขาทุกอย่าง แม้แต่ เราไม่ทำร้ายเขา

ดินโป่งถ้าเราก็ต้องไปแถวการบุรี
สังเกตดูนะครับว่าดิน จอมไหนอะ มันจะมีรอยเล็บ
รอยเล็บอะไร รอยเล็บอะไร

ที่รอยเล็บสัตว์มันขูดอะ นั่นเขาเรียกดินโป่งครับครับ
ดินตรงนั้นมันเค็ม เราก็จะเอาไปเอาดินนะ อืม

ไข่เสมา คำว่าใครเสมาก็คือขี้ตะไคร่นี่แหละครับ

ที่เสมาใช่ไหมฮะที่แบบว่าขี้ตะไข้เหมือนเกาะ

แล้วเราก็ไปขูดเอามา อ๋อเหรอ

ยังมีอีกดินเจ็ดป่าช้า
ถ้าดินเจ็ดป่าช้าแล้วไปตามวัดผูกคอตายไม่เอา

เป็นใบ้ครับใช้งานไม่ได้

เพราะว่าจะเป็นใบ้ใช้งานไม่ได้

ตอนที่ไปเอาดินเจ็ดป่าช้าเนี่ยนะครับ

ไปถึงปุ๊บเราก็ต้องบอกเจ้าที่เจ้าทาง

เราก็บอกแม่ธรณีเจ้าเอ่ย

สังขาตังโลกังกวิทู
ลูกจะมาขอผีดินอันนี้นะ
เออ เราก็พูดเอง

แต่ต้องจัดเครื่อง เครื่องกุ้งผ้าปลายำ นะครับ

ยายกะลาตากะลีนี่คือเป็นเจ้าที่ของป่าช้า

ใช้ ผสมอีก ถูกใบไม้ก็ต้อง ใบไม้ผมผมเอามานะ เอามาไหมเอาไหมเอามาเอามานี่คือใบอะไรฮะ มันมีหลายอย่างหลายอย่างคือหายากที่สุดคือใบชุมแสง เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า นี่อันนี้ ไหนฮะใบชุมแสงคือไหนครับ ไหนหายากครับ อ่านี่นี่
เรียกใบชุมแสง เห็นไหมฮะเนี่ยจับมันจะเหมือนกำมะหยี่ เห็นไหมจะจะเหมือนกำมะหยี่ไหมลูกนะลอง หายาก ผมจับหน่อย
มันจะนิ่มเห็นไหม นี่พวกกระพึก พวกก มีอีกไหมมีอีกไหม
พฤกษ์ชัยพฤกษ์ ราชพฤกษ์ แต่ใบนี้จะหายาก ทำไมใบนี้ถึงหายาก เพราะ

เพราะกลางวันเราจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใบชุมแสง

อันนี้แหละคำว่าคำว่าชุมแสงเนี่ย

นี่คือกว่าจะได้ดินมาปั้น
กว่าจะได้วัตถุดิบที่จะมาทำ
ทำรูปของฤษีเอ้ยกุมารทอง

วิธีการปั้นแต่ละรูป ยังไงถึงจะแบบว่า
คืออันนี้มันเป็นจินตนาการของเรา

นะครับคำว่าเจอไหม

อิทธิปฏิหารเนี่ย บางคนก็ยังไม่เคย

คำว่าฤาษีเนี่ยท่านมีฤทธิ์แค่ฌานโลกี ท่านไม่ได้สำเร็จอะไรมากมายแค่ฌานโลกี
ตนเนี้ยเขาเรียกอะไรรู้ไหมอัฐกดาบทคือตนเนี้ยที่เป็นอาจารย์ของพระพุทธเจ้าองค์แรก ที่บางคนเรียกว่าฤาษีเดินดงด้วย

แต่ชื่อจริงคืออัฐกดาบท
คืออาจารย์องค์แรกของพระพุทธเจ้าเรา
วิธีการปั้นที่เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ

ให้ โปร่ง ฟ้าทำอะไรเราจะได้ปลอดโปร่ง ไม่รู้ เหมือนกัน

แล้วที่คนเขาหลอกเราไม่ได้ผมจะบอกว่า
บางคนเขาปั้นตัน แล้วเขาไปขุด อืม
ใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าเขาโป่ง

แต่ถ้าผมปั้นผมจะปั้นเสียนขึ้นมาก่อน

คือเราก็ต้องแกะจากข้างในด้วยกึ๊ดกึ๊ดกึ๊ดกึ๊ดถูกไหมฮะ

ก็จับดินขึ้นมาสิครับดินเนี่ยเราก็จับ จับขึ้นมา

ก็ขึ้นงานขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาอย่างนี้ครับ

แล้วเราตรงไหนต้องการให้เข้าเราก็กดเข้า

รูปปั้นหนึ่งองค์เนี่ย ใช้เวลาปั้นนานแค่ไหน อืม
งานปั้นผมต้องปั้นให้เสร็จภายในหนึ่งวัน
ใส่ให้ครบอาการสามสิบสองทั้งองค์ต้องให้ครบภายในหนึ่งวัน
จะเย็นจะมืดก็ต้องให้เสร็จภายในหนึ่งวัน
พอเราเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยมาแต่ง
ค่อยแต่งแต่งแล้วเราก็ต้องปล่อยให้แห้งลม

ทำไมไม่เอาไปตากแดดทุกวันนี้เขามีเครื่ององค์เครื่องอบ

ของร้อนของร้อนเป็นลมจะได้เย็น
ถ้าช่วงนั้นฝนตกชื้นก็ต้องทิ้งไว้นานหน่อย

ยังไงก็ต้องเป็นลมไม่เอาความร้อนใส่

พอทำขึ้นตนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย

กำหนดเลยอย่างองค์นี้ชื่ออะไรฮะ

ก็ทั้งหมดห้าตนใหญ่
ที่เขาบอกฤษีนารายไม่ใช่นารายครับ

นาไรครับไม่ใช่นาราย
อย่างตนเนี่ยครับเขาเรียกฤษีนารัย

หน้าวัวเขาเรียกฤษีตาวัว

คือตาวัวเนี่ยเป็นสองปาง
ที่สองปางเนี่ยปางแสดงฤทธิ์กับปางไม่แสดงฤทธิ์

ฤษีนารอดแสดงฤทธิ์

แล้วหน้าเนื้อเราปั้นหน้าเนื้อกับตาวัวคล้ายกัน
ถ้าดูเราเราเราดูสัตว์เนี่ยเราดูกวาง
กวางเนี่ยจะมีเขาเรียกบ่อน้ำตา
หางตาเขาจะตกมันจะมีบ่อน้ำตา
ถ้าเราปั้นตาวัวไม่ใช่ใส่เขานะครับ

ตาวัวก็คือใส่ตรงเข่า

เราก็น้ำมันจันทร์ที่เราใช้

เรียกสูตรเรียกดำอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหม
แล้วก็ว่า ว่าแบบองค์พระ
องค์พระพุทธาปนชายเตปาทะพุทธาปนชายเต
เป็นพระเนตรเบื้องฝาโสธายิวิโสทะเย นี่คือ การเบิกเนตรอะ เขาระเบิกพอระเบิกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อื ม เบิก เนตร ก็เบิกเลย แล้วเขามา ไหมคะ
อย่างเรารู้ไหมครับฤษีตนนี้เกิดวันไหน
เราก็ไม่รู้ อ้าว ไม่รู้แล้วทำยังไงถึงจะรู้
ลุกก็ตอนปลุกสิครับ อ๋อนั่นคือ นั่นคือ กำเนิดปลุกก็คือ เป็นวันเกิด
กำเนิดมันต้องมีครับ ใช่ไหมฮะ อ่า การใส่ฤทธิ์ของฤาษีเนี่ย
แต่ละแต่ละตนละฮะ ต้องใส่ ฤทธิ์ด้วย ใส่ฤทธิ์เหมือนกัน แต่
คือต้องใส่ฤทธิ์แล้วต้องให้กำเนิดก่อนว่าเราก็กล่าวกำเนิดเลย
อันนี้เราถือว่าปลุกเสกใส่เข้าไปแล้ว เขาก็จะมีฤทธิ์
ฤทธิ์ก็ต้องใส่ฤทธิ์อีก ไม่ครับใช้ตัวเดียวกัน แต่ละตนมีฤทธิ์ต่างกันไหม
ฤทธิ์เดียวกัน แต่แล้วแต่ พุทธคุณเขาจะไปช่วยยังไง อ๋อฤทธิ์ เดียวกัน
ใช่ครับ บ้านมดดำเนี่ยอย่างน้อยก็มีพ่อแก่แล้ว ครับ
เวลาที่จะอัญเชิญฤษีหรืออันเชิญพ่อแก่เข้าบ้าน
เราต้องทำยังไงบ้างฮะ คือไม่ต้องยากอะไรแหละครับ
เราเชิญเข้าไป แล้วก่อนเราจะเข้าบ้านให้ใครในบ้านก็ได้
เราพูดเองขอให้เปิดทางเราจะขอเอาพ่อแก่นี้ให้เข้าที่บ้าน
แต่ที่แน่คุณมดดำคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า
เพราะฤษีเนี่ยแหละครับทำให้หลานชายนะฮะของอาจารย์เนี่ย

การเป็นยังไงตอนนี้หลานชายนั่งอยู่นะครับ

กลัว รถรถกระบะ ใช่ครับ แล้ว รถมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋งฮะรถกระบะนะ อ่า

แล้วผมว่าเบรกแล้วหักออกข้างทาง

พอเบรกเสร็จปุ๊บก็มีรถรถตู้อีกคันหนึ่ง

อัดท้ายรถผมก็ไปอัดก๊อปปี้ต้นไม้อีกทีหนึ่ง โอ้โห

แต่ก็ไม่มีใครเลยเป็นอะไรนะก็แบบเคล็ดเคล็ดคอคอ จุกๆเฉย

ภาพแล้วก็กระจกแตกหน้าหลังฮะ
พอชนเสร็จใช่ไหมก็ลงมาเก็บข้าวของพวกโทรศัพท์อะไรกระจัดกระจกระจายเต็มรถใช่ไหมฮะ
ก็มาเจอเบาะหลังเจอองค์ฤาษีอยู่เบาะหลังรถ
แต่ฤาษีตั้งหน้ารถนะฮะแต่ อยู่มาอยู่เบาะหลังรถแต่ไม่มีไม่มีหัวแล้วเศียรไม่มีแล้ว อืม
ก็นั่งหาไม่รู้เศียรหายไปไหนจำไม่ได้ว่าเจอที่ไหนแต่เจอตัวองค์อะอยู่เบาะหลัง
เหมือนพระองค์ฤาษีเนี่ยคงแบบรับแทนเราอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็เลยเชื่อมาประมาณนี้ครับอ๋อรับ แทน
คือหัวขาดหายไป เลย คือ ฤาษี หัวขาดจนถึงวันนี้ก็ยังหาไม่เจอ ใช่
หาเจอนั้นหาเจอแต่ไม่รู้หาเจออยู่ช่วงช่วงหน้าไหนจะไม่ได้เหมือนกันนะแต่แต่รู้ว่าตัวองค์อะอยู่เบาะหลัง
ตอนที่ไปรู้ไหมว่ามีฤาษีอยู่ในรถด้วย
คือตอนนั้นรู้ว่าตาเพราะตาเป็นคนไปวางไว้เองอะติดไว้หน้ารถ ตาเป็นคนไปวาง
วางตรงไหนข้างหน้ารถเลยหรือว่า

เป็น คอนโซลใช่ คอนโซลเนี่ยนะฮะ เป็นปางไหนฮะ

ปางรับแขกคือ ปางนี้ ใช่ไหมฮะ อ่า นั่นแหละฮะ
ใช่แต่แต่ทาสีทองทั้งองค์เลย ใช่ อ๋อ
คิดว่ารอดตายเพราะอะไร
เหมือนว่าให้หนักเป็นเบาอะเหมือนเขาคงรับแทนเราประมาณนี้ผมเชื่อประมาณนี้ครับ

ใช่ เพราะฉะนั้น อ่าเราอาจเป็นเยอะกว่านี้ก็ได้ครับความความเชื่อของเราฮะอืม
คิดว่าเป็นที่ฤษีไหมฮะที่ทำให้หลานชายรอดตาย
เป็นที่ฤษีเพราะฤษีคอหักอะครับแล้วหลานชายผมนี่ก็แค่ปวดคอเฉย

ครับผมจริงแล้วไม่ใช่แค่พ่อแก่อย่างเดียวไม่ใช่ฤาษีอย่างเดียวนะที่บ้าน
กุมารทองนางกวักนี่ปั้นนะฮะรวมถึงพ่อตัวเอง ครับ
เสียชีวิตก็มาปั้นรูปพ่อไว้ในบ้านแล้วก็ไปปั้นรูปแม่นาคพระขนงอย่างที่คุณพระดำบอกไว้ตอนต้นรายการ นะฮะ
เอาไว้ที่วัดแม่นาคพระโขนงด้วย วัดมหาบุตร ใช่ครับวัดมหาบุตรนะ
ทุกวันนี้ที่อยู่ในตู้น่ะผมเป็นคนปั้นครับ
เอาก่อนที่เป็นแม่นาคเอาเรื่องพ่อตัวเองก่อนอารมณ์ไหนทำไมถึงไปปั้นรูปพ่อตัวเองที่เสียชีวิตไว้
พ่อผมเสีย ผมก็เผาเอง เผาเองทำเองทุกอย่าง อัฐิผมเก็บหมดผมไม่ไปลอยน้ำไม่ลอยอังคารอะไรทั้งสิ้น
กระดูกพ่อถือเป็นของสูง และฤาษีทุกตนที่ผมอยู่บูชา ผมจะเอามาบรรจุหมด
เอากระดูกพ่อคุณ ด้วย เอา กระดูกพ่อมาบรรจุ เสร็จแล้วผมก็ปั้นรูปพ่อผมขึ้นมารูปหนึ่ง
แล้วผมก็เอาอัฐิอันนี้บรรจุเข้าไป เก็บเอาไว้แล้วผมก็กราบไหว้บูชาเป็นรูป

ทำไมคุณถึงมั่นใจว่าวิญญาณพ่อยังอยู่
คนเขาเจอกันบ่อยเหลือเกินนะครับ
คืนดึกใครใครมานั่งอ๋อตานั่ง
คือพ่อตาผมยังอยู่ตอนนี้ เก้าสิบแล้ว
ผมก็บอกแต่ผมบอกอ๋อตาเขามานั่งเล่นผมก็จะพูดอย่างนี้
แล้วเรื่องของลูกแม่นาคล่ะฮะชื่อไอ้นายแดงใช่ไหม
คือรูปแม่นาคเนี่ยเดิมทีมันอย่างนี้นะครับ
เขาแตกหักมา เขาแตกคือเขามีเดิมของเขาอยู่แล้ว
เขามีเดิม เขา อยู่แล้ว นะครับ เขา มีเดิมอยู่แล้วที่วัดมหาบุตร
เขาก็ไปหาคนปั้นแต่ไม่มีใครรับปั้นเพราะเขารู้เข้า
เพราะเป็นรูปแม่นาคเพราะในนั้นมันมีกระดูกอยู่ด้วย

เราก็ไม่ทราบตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะไปกระดูกแม่นาคหรือกระดูกใคร
เพราะในนั้นมันมีกระดูก เข้าใจไหมฮะ
แล้วเขาก็ไปหาคนส่งเขาบอกหาคนปั้นมันได้
แต่เขาไปหาคนทรงคนทรงบอกให้ไปทางทิศเนี้ย
จะมีคนปั้นอยู่ใกล้วัดเขาก็มาหาผม
แล้วเขาก็ใส่ถุงปูนอะถุงถุงกระดาษถุงปูนซีเมนอย่างนั้นนะ
เขาก็ใส่มาผมบอกเอานิมนต์ครับท่าน
เขาบอก ถ้ามันเป็น เป็นของที่มีกระดูกมีอัฐิบอก
ได้ครับของใครผมก็ถามเขาบอก เป็นของย่านาค
ได้ไม่เป็นไรผมบอกไหนขอดูหน่อย
พอผมออกมาดูมันเละหมดแล้วครับ

นั่นแหละครับเพราะมันเละหมดใช่ไหม
แล้วมีกระดูกอะไรผมบอกไม่เป็นไรครับ

แล้วของพวกนั้นผมก็เก็บเอาไว้หมดของเขา

พอยุบเสร็จแล้วผมก็มานวดนวด
จนเรียกว่าให้มันเหนียวเหนียวดีเลย
ผมก็ขึ้นปั้นปั้นก็ยาวประมาณเนี้ย
เหมือนกับ งอขางอขานิด
เหมือนกับเหมือนกับอุ้มอย่างนี้นะ
งอขาก็เท่า

เขาก็ต้องเข็นรถเขาผ่านหน้าบ้านผม

ไหนใครบอกว่าอาจารย์เทียมนะใจดี
ดูดิปล่อยให้หลานนอนยุงกัดดิ้นกระเด้ากระเด้ากระเด้าอยู่นั่น
เขาไปคุยอย่างเงี้ยทีนี้แฟนผมเขาก็เดินเข้าไปข้างในไปซื้อของ
แฟนผมก็ได้ยินเขาบอกไม่ใช่แล้วมั้ง
ไม่มีนะเขาบอกมีสิก็เห็นกันน่ะ

พอไปดูเขาบอกนี่แหละตัวขนาดเนี้ยขนาดเนี้ย
เนี่ยที่พอมืดนอนเนี่ย
แล้วเสร็จ ผมก็เลยพูดไปบอกว่า
รู้ไหมที่เห็นเห็นเนี่ยเนี่ยฉันปั้นเนี่ย

แล้วถามว่าเด็กนี่ใครบอกนี่แหละคือลูกแม่นาคพระโขนง ปั้น พอพูดแค่นั้นให้ผมตายดับตะติ๊กคนที่พูดเนี่ยเข็นรถคว่ำเลยครับ อุ้ย
ตั้งนั้นมาไม่เคยออกหน้าบ้านผม

ไม่คิดครับผมคิดแต่ค่าครู

เพราะว่านอกเหนือจากการปั้นลูกของแม่นาคแล้ว

ยังมีเรื่องราวของรอยสัก

เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยนะครับว่ารอยสักแต่ละรอยเนี่ย

ถึงขั้นที่ว่าลงหน้าหนึ่งเลยทีเดียว

ทั้งหมดเนี่ยไม่มีลายไม่มีลายไหนที่จะเป็นแบบลายเรียกว่ากราฟิกเลยนะ

นี่เป็นผ้าห่อศพผีตายโหงนะครับเนี่ย
เอาผ้าห่อศพ ของ ผีตาย นี่ผ้าห่อศพนี่นี่ดูนี่ผ้านะครับ ผู้ต้องขังคนนี้เขาถูกจับ
ผู้ต้องขังคนนี้ไปผูกคอตาย
รุ่งเช้าผู้กำกับเขาจะต้องมาถามสิบเวร
สิบเวรบอกว่าส่งหมดแล้วแล้วก็ถามว่าแล้วไอ้คนใส่เสื้อแดงที่ยืนเกาะลูกกรงนั้นใคร